เขาก็มีภรรยากับมีลูกเล็กนะครับ

ปรากฏว่าวันนี้เพื่อนมาอุ้ม

ปล่อยทั้งสามคนทิ้งไว้กลางทางนะครับ
คดีนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
โดยทางภูมิกับการสพเมืองเลยเนี่ย

หมายเลขทะเบียนกไก่นหนูห้าเก้าสามศูนย์ลบบุรี

บใบไม้เก้าห้าสองศูนย์กรุงเทพมหานคร

มุ่งหน้าไปทางอำเภอวังสะพุง

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าโรงเรียนบ้านฟาก
นาตำบลนาอานอำเภอเมืองเลยนะครับ

เรื่องต้นก็ไปเจอรถคันดังกล่าว

ก็คือนายอัธพลคำไลอายุ๒๗

แล้วก็ภรรยาที่ถูกทิ้งไว้ด้วยรวมทั้งลูกสาววัยเก้าขวบ
ถูกทิ้งไว้ที่หน้าปากทางบ้านหนองบอนหมู่แปดอำเภอวังสะพุง
ทั้งหมดก็มาแจ้งความกับตำรวจนะฮะ
โดยทั้งหมดเนี่ยที่มาแจ้งความกับตำรวจนะครับ
อัธพลก็ให้ปากคำบอกว่าคนร้ายเนี่ยมีสี่คนเป็นเพื่อนกับตนนะ
ตนเนี่ยมีหนี้สินกับคนร้ายอยู่เมื่อช่วงเช้า
นายอัตภพลพาภรรยากับลูกไปที่โรงเรียนบ้านฟากนา
เพื่อจะพาลูกสาวไปฝากเรียนที่นั่นอยู่อยู่คนร้ายสี่คนก็โผล่มา
โดยที่ตนเองไม่ทราบแล้วก็มาเจรจาเรื่องหนี้สินที่เป็นหนี้อยู่
แต่ตนบอกว่าตนยังไม่มีให้ขณะนั้นก็เห็นหนึ่งในสี่คนร้าย
ที่เอวเนี่ยมีปืนนะฮะแล้วก็บอกให้ตนเนี่ยขึ้นรถด้วยความกลัว
แล้วก็กลัวว่าลูกเมียจะเดือดร้อนด้วยก็เลยยอมขึ้นรถไปโดยดีนะครับ
จากนั้นรถก็ขับไปถึงที่ปากทางบ้านหนองบอน
คนร้ายก็จอดรถแล้วก็ปล่อยพวกลนลงกลางทาง
ไว้กลางทางนะครับตำรวจก็ตามมาเจอพอดีนะครับ
โดยภูมิกับการสพเมืองเลยพันธุ์ตำรวจเอกต่อศักดิ์
อรัญญากานนท์บอกว่าเบื้องต้นจากการสอบปากคำผู้เสียหาย
ทราบว่าเป็นเรื่องหนี้สินที่ตกลงกันไม่ได้
แต่ผู้เสียหายก็ยืนยันว่าจะดำเนินคดีเรื่องนี้ถึงที่สุด
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในขณะที่มีเด็กมีลูกเล็กอยู่ด้วย
การแจ้งข้อกล่าวหาก็กำลังสอบปากคำผู้เสียหายเพิ่มเติมอยู่นะครับ
ว่าคดีนี้ก็ถือว่าเป็นการทำเกินกว่าเหตุหรือไม่
หรือว่าจะมีข้อเก่าหาอะไรเพิ่มเติมนะฮะ
แต่ที่แน่ก็คือก็เอารถของเขาไป เอารถของเขาไป